มีนักร้องชื่อดังทางภาคใต้ดาหลาสาวสตูนนะคะ
เขามาร้องผ่านสื่อบอกว่าเล่นแชร์
โดยเท้าแชร์เนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยนะ

ทุนเนี่ยเขาบอกว่าสูงถึงวงละหนึ่งแสนบาท
แล้วบอกว่าผลตอบแทนสูงเท่าตัว
เธอก็เลยร่วมลงทุนไปเนี่ยประมาณล้านห้าแสนค่ะ
สุดท้ายอย่าว่าแต่กำไรเลย

นี่รวมตัวกับผู้เสียหายรายอื่นมูลค่าเงินสูงเกินสิบล้านนะคะ
เนี่ยค่ะเธอออกมาบอกว่าเนี่ยเธอโดนหลอกแน่เลย

โดยอ้างว่ามีผลตอบแทนสูงวงละหนึ่งแสนกำไรเท่าตัว

ผลกำไรเป็นทองคำหนึ่งสลึง

เธอก็ลงเล่นไปด้วยในประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนะคะ
แล้วอยู่วงแชร์วงแชร์ถูกยุบ

แล้วก็เห็นว่ามีผู้เสียหายเยอะเหมือนกัน

แต่ละคนโดนหลอกให้ลงทุนเป็นเงินแสนเลย
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูน

คือผู้หญิงคนนี้มาตีสนิท
อุดหนุนร้านอาหารของเธอสั่งอาหารทีเป็นหมื่นเลยนะ
มนุษยสัมพันธ์คือดีมากดีจนเธอสนิทใจเลยแหละ
จากนั้นเธอก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศเปิดวงแชร์
ก็เลยทักไปถามซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
เนี่ยสามีพี่เนี่ยนะเป็นนายกเทศมนตรีของเทศบาลแห่งหนึ่ง
เป็นคนดูแลวงแชร์เองน้องมั่นใจได้เลย
เธอเลยมั่นใจก็เล่นไปห้าวงค่ะพี่อุ๋ย

จ่ายเงินให้เดือนละสองแสนอะ ตั้งแต่ปีหกสี่จนมาถึงยี่สิบแปดกันยายนปีที่แล้ว โอ้โห
สามีของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนายกเทศมนตรีก็ลีฟกรุ๊ปไลน์
บอกเออพอดีช่วงนี้พี่งานหนักข้อความไลน์มันเด้งเยอะไปหน่อย
เสียสมาธิขอลีฟก่อนก็แล้วกัน

ว่าแบบเอ้าเป็นคนดูแลวงแชร์แล้วคุณลีฟได้ไงอะมันแปลกเปล่า
แต่ก็ยังไม่ได้สอบถามข้อมูลอะไรนะคะ
จนกระทั่งสิบสี่ตุลาคมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ประกาศเลยบอกว่าขอยุบวงแชร์ไปต่อไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะเคลียร์เงินต้นให้ทั้งหมด
แต่คำว่าเดี๋ยวของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เพราะจนบัตรนี้ก็ยังไม่ได้เงินเลย

แล้วเธอมารู้ทีหลังว่ามีสมาชิกในวงแชร์ส่วนใหญ่เป็นหน้าม้า
เป็นลายปลอมที่เท้าตั้งขึ้นมาเปียร์ตัดหน้า

จนทำให้วงแชร์ล่มอีกต่างหาก เป็นชื่อผีทั้งนั้นเลยค่ะไม่มีตัวตน เพราะแอดชื่อมาถามมาแต่ละคนเลยคนนี้ใครชื่อกุลนี่ใครอันนี้ใครคนนี้ใครเอาไปแล้วทำไมเปียไม่ได้ มือวงสองแสนเนี่ย บี บี บี บี พอจบ บี ห้ามือนะ วงสองแสนจบมีห้ามือละล้านหนึ่งอะแชร์ล่มเลยหลังจากนั้นเป็นชื่อเราเราก็แบบ อะไรวะเราก็
มีผู้เสียหายอีกหลายคนนะคะที่เอาหลักฐานมาร้องเรียนกับคุณจ๋าค่ะ

ความเสียหายในมูลค่าสูงกว่าสิบล้านบาท
แล้วผู้เสียหายเขาอยากเรียกร้องให้ทางเท้าแชร์กับสามีที่เป็นถึงนายกเทศมน
นำเงินมาจ่ายให้กับลูกชายในกลุ่มแต่ว่าตัวของผู้หญิงคนนี้กับสามีที่ว่าเป็นเท้าแชร์

มีการตกลงกันกับลูกแชร์แล้วว่าจะผ่อนจ่ายให้ทีละส่วน
เช่นผ่อนจ่ายครั้งละห้าร้อยบาท

แต่ว่าจะขอผ่อนจ่ายครั้งละห้าร้อยบาท
แต่ลูกแชร์เขาก็ไม่ยอมไงเขาจะเอาเงินก้อน
เพราะตอนเขาลงเขาลงไปเป็นก้อน
ทางฝั่งนู้นเขาบอกว่าถ้าเอาเงินก้อนเขาก็ไม่มีจ่ายเหมือนกัน

แล้วที่สำคัญเห็นบอกว่าจะฟ้องกลับด้วยนะคะ
ก็คือกฎหมายเรื่องการเล่นแชร์เนี่ยมันมีอยู่
ใช่ไหมฮะแต่เขาจะมีข้อจำกัดเรื่องตั้งได้กี่วงยอดเงินต้องไม่เกินเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอถ้าเป็นวงแชร์ที่มันอยู่นอกเหนือกฎหมาย

แล้วคนที่ไปร่วมวงแชร์แล้วถูกโกงเนี่ยจะไปฟ้องเนี่ยมันจะเรียกคืนได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย